เรื่องนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กันค่ะ คือวัยรุ่นคู่อริเมื่อมาเผชิญหน้ากัน ครับ อ่าฮะ
มาพร้อมเลยระเบิดมาปืนมา ชาวบ้านหนีกันจ้าละวัน เลยค่ะครับ โอ้ ครับ
โอ้โหตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะฮะ นี่ไม่ได้ถ่ายหนังไม่ได้
ทำอะไรอย่างนั้นเลยนะคะเขาตีกันค่ะ จริงเขาก็เบื่อ
แล้วคุณนึกนะถ้าดิฉันคิดว่าถ้าตัวเองเนี่ย
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์คุณดูดิพ่อค้าแม่ค้า
เขาไปมุดหลบอยู่ใต้ชั้นตรงที่เขาขายของ
ใต้โต๊ะใต้อะไรเท่าที่จะหลบได้เพราะกลัวโดนลูกหลงนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มปาระเบิดใส่กันค่ะที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
อยู่ตรงกลางซอยสุขุมวิทเก้าสิบเจ็ดทับหนึ่งแยกสาม
ชาวบ้านเนี่ยซุกตัวก้มหลบอยู่ในร้านพ่อค้าแม่ค้ากลัวโดนลูกหลง
ทีนี้มันมีกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ก่อนนาทีที่เขาจะมีการยิงปืนและปลาระเบิด
เพราะมันมีช่วงที่ลักษณะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแต่งตัวคล้ายกับนักเรียนอาชีวะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาห้าคัน
อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขามาคนเดียวแล้วก็เลยมาปะทะกันแบบนี้
แม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าหนีตายสุดๆนะคุณนักข่าว
โมงเย็นสี่กรกฎาคมเปิดร้านขายของอยู่
เห็นแล้วแหละเอ๊ะนักเรียนกลุ่มนี้แปลกเหมือนอาชีวะ
คนนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนั้น
ก่อนที่อีกแป๊บเดียวเท่านั้นวัยรุ่นอีกกลุ่มมากันเป็นสิบ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาห้าคันด่าทอกันเสร็จ

แล้วมีคนปาระเบิดออกมาค่ะสองครั้ง

ส่วนฝ่ายที่มามากกว่ารู้ไหมไล่ตาม

มาเขาเรียกว่าทำลายรถคู่อริอีกทีนึงอีก

สั่งแล้วนะคะติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุค่ะ

ก็คาดว่าน่าจะเป็นนักเรียนอาชีวะต่างสถาบัน

ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะเจอบ่อยแบบนี้
กลัวจริงมันอาจจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้

วันจริงคุณเออนะฮะ